ค่ะเรื่องนี้ขอเปิดประเด็นเอาไว้ก่อนให้ดูภาพกันก่อนเดี๋ยวจะขยายผลให้เพิ่มเติมค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพเอาไว้นะคะ
เป็นภาพก้อนหินขนาดใหญ่เลยแต่ว่าก้อนหินนี้คล้ายกับงูยักษ์นอนขดอยู่อะค่ะเหมือนกับมีเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดด้วย
นี่นะคะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ถูกสาป ให้กลายเป็นหินนี่ค่ะ ภาพนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะเป็นเหมือนเป็นเกล็ดอย่างเงี้ย ครับ นี่ไง
เออเหมือน เหมือนงู นอนขด อย่างเงี้ยเนาะอ้าวที่เหลือไม่ ลงเหรอคะพระอาจารย์ ใช่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูลังกาที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ อื
นี่นะคะ สถานที่ตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ติดกับจังหวัดนครพนมด้วย สปปลาวด้วยเขาเชื่อกันว่าเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคราชค่ะ ครับ อืม
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อสิงห์หนองดงเป็นคนโพสต์ภาพนี้เอาไว้นะคะ ก็บอกว่าเดิมเนี่ยภูลังกาเป็นที่ตั้งของเมือง รัตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร ต่อมามีเรื่องราวความรักระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่ง ครับ ครับ
หลานชายของพระอือลือราชาที่เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความรอบรู้รูปงาม
ก็เลยเกิดความโกรธแค้นยกไพร่พลมาถล่มเมืองนี่นะคะ
นี่มีคนที่เขาไปเที่ยวแล้วเขาไปเจอใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ถ่ายคลิปมาบอกโอ้โหเหมือนเหลือเกิน
ลองลองฟังคลิปเขาหน่อยซิตอนที่เขาถ่ายบรรยากาศอยู่แถวนี้
อ้าวที่เหลือไม่ลงเหรอคะพระอาจารย์

นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อด้วยนะคะ
ติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวติอาสาลงพื้นที่ไปหาคำตอบมาให้

ติบอกจบเรื่องวิวแชร์แล้วเดี๋ยวไปเรื่องความเชื่อกันต่อ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับเราตามเรื่องนี้ให้นะครับ
เพราะว่าก็ดูเหมือนเกล็ดของพญานาคจริงนะ นะ ใช่ นะคะ